วันนี้จะมีการประชุมของแพทยสภานะคะ
ซึ่งเป็นการประชุมของกรรมการนั่นเองค่ะ
ประเด็นที่เรื่องของการเข้าตรวจวินิจฉัย

รวมทั้งเกี่ยวกับการออกใบรับรองแพทย์ให้กับพระธรรมชโยด้วยนะคะ
แล้วก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดในที่ประชุมช่วงบ่ายวันนี้
ช่วงนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศก่อนการประชุมกันก่อนนะคะ
สำหรับคุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ แพทย์คนกลางจาก
แพทยศภาเข้าไปเพื่อตรวจวินิจฉัยโรคให้กับพระธรรมชโย
รวมไปถึงการออกใบรับรองแพทย์นั้นนะคะ
ได้ถูกกำหนดไว้ในวาระที่หกของการประชุมที่จะเกิดขึ้น
ซึ่งเป็นการประชุมคณะกรรมการของแพทยสภาค่ะ
วันสุดท้ายที่ทางวัดพระธรรมกายนั้นจะตอบรับว่าจะให้ทางแพทยสภานั้นเข้าไปตรวจวินิจฉัยโรคให้กับพระธรรมชโยหรือไม่
ซึ่งหากไม่มีการตอบรับมาภารกิจนี้ก็จะถูกยกเลิกในทันทีค่ะ
การประชุมกรรมการแพทยศภาที่จะมีขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
โดยมีนายแพทย์สมศักดิ์โลเลขานายกแพทยศภาเป็นประธานการประชุม
และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิรวมไปถึงกรรมการแพทยสภาเข้าร่วมประชุม ห้าสิบ คนค่ะ
ซึ่งจะมีการเสนอมติในการเข้าตรวจวินิจฉัยโรคของพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ที่ได้มีการร้องขอมาก่อนหน้านี้และการตรวจสอบการออกใบรับรองแพทย์ให้กับพระธรรมชโยด้วย
ซึ่งทั้งสองประเด็นนี้นะคะถูกกำหนดไว้ในวาระที่หกด้านจริยธรรม ในการประชุมคณะกรรมการแพทยสภาค่ะ
ซึ่งคาดว่าหากไม่มีการตอบรับให้เข้าตรวจวินิจฉัยโรคจากพระธรรมชโย
ภารกิจการเข้าตรวจวินิจฉัยโรคนี้ก็จะถูกยกเลิกไปและจะไม่มีการนำกลับมาพิจารณาใหม่
เนื่องจากตามความเป็นจริงแล้วแพทยสภานั้นไม่ได้มีหน้าที่หลักในการดูแลส่วนนี้
แต่เป็นความต้องการเริ่มแรกจากทางวัดพระธรรมกาย
สำหรับส่วนของการตรวจสอบเรื่องของการออกใบรับรองแพทย์ให้กับพระธรรมชโยนั้น
ในวันนี้ก็จะมีการจัดตั้งกรรมการอย่างเป็นทางการค่ะ
และกำหนดแนวทางการตรวจสอบซึ่งจะมีการตรวจสอบด้านข้อเท็จจริงการวินิจฉัยโรคว่ากระทำจริงหรือไม่
และตรวจสอบด้านความเห็นของแพทย์ว่ามีความสมเหตุสมผลหรือไม่ที่มีการสั่งให้พักรักษาตัว
ในการนี้ก็จะมีการพิจารณาจากหลักฐานของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องค่ะ
และสำหรับบรรยากาศในตอนนี้นะคะมีสื่อมวลชนหลายสำนักค่ะที่เข้ามาปักหลักเพื่อที่จะรอผลการประชุมคณะกรรมการแพทยสภาในวันนี้
ซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองจะมีการรายงานความเคลื่อนไหวนะคะให้คุณผู้ชมได้รับทราบในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีค่ะ
ไม่ส่งมาก็คือปฏิบัติการนี้จะไม่มีนะคะ ครับ